เวลาเที่ยงคืนเนี่ยนะโอ้โหคนกำลังหลับสบายเลย แต่บางคนหลับไม่สบายเพราะว่ามีเพื่อนบ้านเล่นดนตรีซะดังเลยครับ ครับ

ลงไว้ครับคลิปนี้พร้อมกับแคปชั่นว่า
เที่ยงคืนดังพอดีหรือดังเกินไป
อันนี้เขาตั้งเป็นคำถามชี้พิกัดไว้ด้วยครับ
ซอยเอกชัยสามสิบสี่แยกสองจอมทองบางขุนเทียน
ทำเป็นประจำเสียงดังตอนดึกแหกปากร้องเพลงเป็นประจำเลย
ก่อนหน้านี้มีเล่นพนันกันหน้าบ้านเลยนะ
แจ้งทั้งเขตและตำรวจไปแล้วตำรวจก็ไม่ค่อยจะมา
อีกทีตำรวจก็ไม่ค่อยจะมาด้วยครับ
จนเจ้าของบ้านต้องแจ้งไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย
เขาบอกว่าเนี่ยบ้านนี้บ้านที่เล่นดนตรีดังเนี่ยนะ
มามาหายหายมามาหยุดหยุดหยุดไปแป๊บเดียว
เดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่อีกแล้วโอ้เดือดร้อนจริง
ถ้าแบบนี้เสร็จความรักก็ไม่เหลือให้หรอกค่ะ